พอน้ำท่วมปั๊บสิ่งที่ต้องระวังคือสองอย่าง
ไฟฟ้าสองคืองูเงี้ยวเขี้ยวขอ

นี่ มาตัวใหญ่มากครับ
ไอ้เหลือมตัวนี้มันกินแมวไปแล้วด้วย
ที่มันไม่หนีที่มันนิ่งมันอิ่มไปไม่ไหว
นี่นะฮะทีมปราบอสรพิษนนทบุรีนะครับ
ของมูลนิธิร่วมกับตันยูนะครับ
เขาใช้ชื่อว่าทีมเจี๊ยบงูซิ่ง

ในซอยเรวดีอำเภอเมืองนนทบุรีครับ
จับไม่ยากหรอกไม่ต้องหลอกล่ออะไร
ใช้บ่วงคล้องคอฟึ๊บได้เลย
เพราะว่ามันอิ่มไปไม่ไหวลูกพี่
อาหารที่มันกินเข้าไปนั้นหรือคือแมวตัวใหญ่ครับ
ของบ้านหลังนี้กินแมวเรียบร้อย
มันก็ไปซุกตรงที่นอนเขานะฮะ
เจ้าของบ้านมาเจอโอ้โหตกใจ
เจี๊ยบงูซิ่งเอาคลิปนี้มาโพสต์เตือนภัย
บอกว่าคุณผู้ชมบ้านน้ำท่วมต้องระวัง

เพราะว่างูเนี่ยมันหนีน้ำเข้าบ้านท่านแน่มันไม่รู้จะไปไหนนะครับ
ส่วนใหญ่งูที่หนีน้ำมามันจะดุกว่าปกติ
เอาทำไมอะเพราะว่ามันหิวครับ
อ่าแล้วมันก็เหนื่อยจากการที่มันจะต้องหนีน้ำว่ายน้ำมา
เจออะไรเนี่ยนะครับมันก็กินไม่ควรจะเข้าใกล้มันนะครับ
ในจังหวัดนนทบุรีนะครับแจ้งได้ที่ทีมเจี๊ยบงูซิ่ง
ก็ชอบชื่อเขาจริงนะครับหมายเลขโทรศัพท์ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะฮะ
เดี๋ยวอ่านให้ฟังก่อน ศูนย์ เก้า ห้า สอง เจ็ด สาม สอง สาม เก้า สาม เจี๊ยบงูซิ่งนะ
ทีมจับงูโทรหาพี่ศักดิ์ชายหรือพี่ศักดิ์ชายชัยสิริ
หรือพี่เจี๊ยบนี่แหละนะครับเขาจะไปช่วยจับให้นะครับ
รังต่อรังแตนเขาก็ทำลายกำจัดให้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ